คุณผู้ชมคะโซเชียลเขาบอกว่านี่แหละคือมนุษย์ลุง

ขับรถเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็พยายามหลบหนีดูคลิปนี้กันก่อน

เฮ้ย

คือต้องบอกก่อนนะว่าเหตุการณ์นี้ชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วผู้ชายเสื้อน้ำตาลที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยเขาคือพลเมืองดี
เห็นเหตุการณ์พยายามตามแล้วบอกให้มนุษย์ลุงจอด
แต่ว่าคุณลุงก็ไม่ได้สนใจทำเหมือนไม่ได้ยินนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวพุทธมนตรสายหนึ่ง
เมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาที่ผ่านมา
คลิปนี้ทางด้านคู่กรณีของคุณลุงที่โดนชนเนี่ยนะ
เอามาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ย

ผมก็ขี่อยู่เลนขวาแล้วนะกำลังจะกลับรถ
จู่รถของของลุงเนี่ยมาขับตัดหน้าจะเลี้ยวกลับรถแบบกระทันหันผมก็เลยเบรกไม่ทันชนจนทำให้ตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์และเพื่อนเนี่ยเจ็บกระดูกหักทั้งสองคนนะคะและที่สำคัญพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ไงคะ
เขาก็เลยอาสาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
เพราะว่าลุงไม่ได้จอดลงมาช่วยเหลือนะ

เบื้องต้นตอนนี้ฝั่งคนเจ็บเขาไปแจ้งความแล้ว
คลิปที่เอามาโพสต์เนี่ยอยากให้ชาวเน็ต
ช่วยกันตามหาดูสภาพรถมอเตอร์ไซค์ของเขาสิคะ

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอตัวแล้วก็คงต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ